ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะไม่ทันข้ามวันจับคนร้ายได้เลยนะคะ
ที่เมื่อวานนี้เราให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปค่ะ
คนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแถวจรรย์สนิทวง
แล้วก็พกมีดไปแล้วก็ไปก่อเหตุ
พนักงานเขานั่งอยู่เห็นไหมถือมีดไปไล่พนักงานให้ไปหลังร้าน
ส่วนตัวคนร้ายเองคล่องแคล่วยังกับเป็นพนักงานโดยไปเอง
หยิบขนมก่อนสแกนปุ๊บเปิดลิ้นชักปั๊บ

คือเขารู้เลยว่าต้องเอาสินค้ามาสแกนบาร์โค้ด

แล้วกดอะไรกดกดเป็นนี่ลิ้นชักเปิดออกมาเลย

เดี๋ยวสักครู่นึงก็จะมีลูกค้าเข้ามาในร้านสะดวกซื้อ

จ่ายตังค์ลูกค้าก็ไม่รู้ว่าเป็นคนร้าย

ร้ายสแกนคิดเงินให้เสร็จสับเลย

จากภาพในกล้องวงจรปิดภาพนี้ตำรวจก็บอกตั้งแต่ต้นนะคะ
ว่าคนร้ายน่าจะเคยเป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้อมาก่อน
เพราะดูจากลักษณะพฤติกรรมพฤติการแล้ว
คล่องแคล่วมากสำหรับกระบวนการคิดเงินหลังเคาน์เตอร์เนี่ยค่ะ
สุดท้ายจับได้ก็เป็นอดีตพนักงานร้านสะดวกซื้อจริงนะคุณภาคภูมิ
แต่เมื่อวานนี้เราก็พยายามตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่าเคยเป็นพนักงานสาขานี้หรือเปล่า
รู้มุมนั้นมุมนี้ไม่ใช่นะคะสาขาอื่นใช่
แต่ก็เขาก็อาจจะอยู่เคาน์เตอร์เขาก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้นะคะนายจักรินหรือในอันอายุสามสิบเก้าปี
เคยเป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้อมาก่อนสาขาอื่นนะคะ
ถูกไล่ออกไปค่ะเพราะว่าชอบยักยอกเงินบริษัท
พอถูกไล่ออกกลายเป็นว่าย้อนกลับมาก่อเหตุเอามีดจี้แล้วก็ชิงเงิน
สิ่งที่ได้ไปเนี่ยนะคะหนึ่งหมื่นสี่พันบาทแล้วก็รู้สึกจะได้บุหรี่ไปด้วยมั้ง
แล้วก็ไฟแชคด้วยเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ ตำรวจตามไปจับที่ห้องเช่าไม่มีชื่อนะคะ ครับ
ซอยจรรย์สนิทวงยี่สิบห้าเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ
จับได้พร้อมของกลางก็คือเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ
เหตุเลยค่ะชุดนี้เลยนะคะ มีหน้ากากอนามัยรองเท้านี่ไง ครับ
บุหรี่กับไฟแชคไปจากร้านสะดวกซื้อที่ไปก่อเหตุนะคะ
แล้วก็ได้เงินไปหนึ่งหมื่นสี่พันบาทจากการสอบสวนนายจักรินยอมรับว่า
เคยทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อสาขาถนนอิสรภาพค่ะ
ก็ไม่ไกลจากสาขาที่ลงมือก่อเหตุค่ะครับยอมรับว่าถูกไล่ออกจากงาน
เพราะว่าไปเอาเงินในลิ้นชักของร้านไปใช้อืมนี่นะคะช่วงโควิดสิบเก้า
บอกว่าไม่มีสตังค์ใช้ก็ค้างค่าเช่าห้องหลายเดือน
เลยตัดสินใจไปก่อเหตุชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อสาขาจรรย์สนิทวงซอยแปด
เพราะเขารู้ว่าสาขานี้ตอนดึกดึกลูกค้าน้อยครับหลังก่อเหตุก็วิ่งข้ามสะพานลอย
ขึ้นแท็กซี่หลบหนีกลับเข้าห้องพักในซอยจรรย์สนิทวงยี่สิบห้า
แต่ระหว่างหลบหนีค่ะ ทำมีดตกในรถแท็กซี่ มีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะครับ
ช่วงเย็นวันเดียวกันหลังจากก่อเหตุเนี่ยนะคะตำรวจก็ไปจับที่ห้องเลยนะคะ
ตอนไปจับเนี่ยนะตัวผู้ก่อเหตุคนนี้นายจักริน
กำลังเช็คข่าวตัวเองว่าเอ๊ะมีข่าวของเราไหม
เขาว่ายังไงบ้างดูข่าวอยู่ในมือถือ ก็โดนรวบตัวนะคะ
ถูกแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนใช้อาวุธและพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ ก็ส่งตำรวจสนบางกอกใหญ่
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนี่คือจังหวะตอนไปทำแผนด้วยนะคะ ครับ คืนนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีงานทำนะ
เขาเคยมีงานทำนะ ถ้าตั้งใจทำงานทุกวันนี้เขาก็จะยังเป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้อ ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ไหมนี่กลายเป็นว่าอ่าต้องมาติดคุกไปอืม